ก็ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงของนครสวรรค์เกมมาติดตามการ แข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ ค่ะ
ที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับเจอกับเราสองคนเหมือนเดิม
ผมชนะเดชพิรัตนามคนและคุณสุภัสรามหาคมินนะครับ
สำหรับการแข่งขันเนี่ยก็เหลืออีกเพียงไม่กี่วัน

การสรุปเหรียญรางวัลในตอนนี้อันดับหนึ่งยังเป็นสุพรรณบุรี
ส่วนอันดับสองเป็นกรุงเทพมหานครก็ขับเคี่ยวกันสนุกเลยทีเดียวในตอนนี้ ใช่ค่ะ
ค่ะก็ถือว่าสองจังหวัดนี้นะคะก่อโกยเหรียญทองเป็นว่าเล่นนะคะ
ขณะที่บางจังหวัดนะคะมีเหรียญทองไม่มาก แต่บางจังหวัดนะคะตอนนี้ไม่มีเลย ครับ
โดยเฉพาะจังหวัดบึงกาฬจังหวัดที่ เจ็ดสิบเจ็ด ของ ประเทศไทยนะคะครับ
และยิ่งเมื่อวานนี้นะคะ พลาดการได้เหรียญเหรียญทองไปนะคะ จากกีฬาเท
เดียวเท่านั้นเอง ใช่ค่ะ พลาดไปอย่างน่าเสียดาย
นะคะ เพราะฉะนั้นไฮไลท์ในวันนี้นะคะ ไปดูที่เรื่องของเทควันโดกันก่อนเลยค่ะ
เมื่อวานนี้เป็นการแข่งขันวันที่สามแล้วนะคะ
รุ่นที่เห็นนี้เป็นรุ่นไม่เกิน ห้าสิบแปด กิโลกรัมชายค่ะ
รอบชิงชนะเลิศ บึงกาฬลุ้นเหรียญทองแรกในนครสวรรค์เกมนะคะ
ฝากความหวังไว้ที่ถิติทัศน์สุขสวัสดิ์ณอยุธยาในมุมน้ำเงินนะคะ
ยกแรกก็ถือว่าสูสีค่ะตามหลังธนเดชรุ่งโรจน์จากชัยนาทแค่สองต่อสาม
แต่ว่ายกที่สองกับยกที่สามนะคะธิติทัศน์ที่เสียเปรียบในเรื่องของส่วนสูงแล้วก็ช่วงขาค่ะ
ถูกธนเดชเตะสวนจังหวะที่สองเข้าบริเวณศีรษะหลายครั้งนะคะ
สิบหก ทำให้บึงกาฬยังต้องรอเหรียญทองแรกต่อไปในนครสวรรค์เกมนะคะ

แต่ว่าวันนี้ค่ะบึงกาฬยังคงมีลุ้นเหรียญทองอีกจากมวยสากลสมัครเล่นในรุ่นเวลเทอร์เวท
ไม่เกิน หกสิบเก้า กิโลกรัมหญิงนะคะ จากชลิดาไตรนิคมค่ะ ครับ
ส่วนอีก อีก คู่ใช่ค่ะ เป็นรุ่น หกสิบสาม กิโลกรัมชายถือว่าสูสีก่อนลงสนามนะคะ อีก คู่
รุ่งทวีชัยเทินสะเกตจากสมุทรสาครในมุมแดงค่ะ
พบกับชัยรัตน์นกแก้วจากภูเก็ต
ซึ่งรุ่งทวีชัยนี่เคยเอาชนะชัยรัฐมาแล้วนะคะ
ในรอบชิงชนะเลิศกีฬาเยาวชนแห่งชาติจันทบูรณ์เกม
เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ครั้งนี้ค่ะรุ่งทวีชัยยังคงย้ำแค้นชัยรัตน์ได้อีกครั้งนะคะ
ชนะไปด้วยสกอร์ ยี่สิบสามต่อสิบเจ็ด ค่ะ
พร้อมกับคว้าเหรียญทองในกีฬาแห่งชาติเป็นครั้งแรกค่ะ

ในไฮไลท์ของการวิ่งผลัดสี่คูณหนึ่งร้อยเมตรชายรอบชิงชนะเลิศครับ
เป็นการขับเคี่ยวกันของสองทีมไต้ฝุ่นจากแดนใต้
ระหว่างสุราธานีที่นำทัพมาโดยมิ้วจิรพงศ์มีนาพระ

พบกับพัทธลุงที่มีอภิษฎพรมแก้ว
เก่ากีฬาแห่งชาติครั้งที่แล้วนะครับ

ยังทำได้ดีกว่าวิ่งเข้ามาเป็นอันดับที่หนึ่งด้วยเวลา สี่สิบจุดเจ็ดห้า วินาที
เฉือนเอาชนะนครราชสีมาที่วิ่งได้ สี่สิบจุดแปดแปด วินาทีครับ
ส่วนสุราษฎร์ธานีที่ไม่มีเหรียญนั้นทำให้เจ้ามิวครับพลาดเหรียญทองวิ่งระยะสั้นเหรียญที่สามไปนะฮะ
ส่วนวิ่งผลัดสี่คูณหนึ่งร้อยเมตรหญิงรอบชิงชนะเลิศครับ
ทีมไต้ฝุ่นสาวจากนครราชสีมากลายเป็นม้ามืดครับ
ที่เอาชนะแชมป์เก่าสุราธานีโดยวิ่งเข้าเส้นชัยเป็นที่หนึ่งนะครับ
ด้วยเวลา สี่สิบหกจุดสี่เจ็ด วินาที

และเหรียญทองแดงเป็นของกรุงเทพมหานคร
ก็ถือว่าเป็นม้ามืดนะคะ
สำหรับทีมจากนครราชสีมาค่ะ

ซึ่งไฮไลท์อยู่ที่รุ่น เจ็ดสิบเจ็ด กิโลกรัมชายค่ะ
เจ้าก๊อตจตุภูมิชินวงศ์จากนครราชสีมา

ถือว่าโชว์ฟอร์มสมราคา
เมื่อวานนี้กวาดไปสามเหรียญทองค่ะ
ก็ถือว่าทำลายสถิติกีฬาแห่งชาตินะคะ
น้ำหนักรวม สามร้อยห้าสิบเอ็ด กิโลกรัม
ทำลายสถิติกีฬาแห่งชาติเช่นกันนะคะ

ค่ะก็เชื่อว่าน่าจะทำได้ดีกว่านี้

ก็คือโอลิมปิก สองพันสิบหก ที่บราซิลค่ะ
ที่ทำลายนะครับก็พอใจนิดนึงครับแต่ไม่มากเท่าไหร่เพราะว่าเราซ้อมมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่คือเป้าหมายโอลิมปิกนะครับคือตอนนี้ผมยังไม่รู้ว่าผม
จะได้ไปหรือเปล่าแต่ก็คือ น่าจะมีโอกาสครับแต่ตัวเลือกมันมีอยู่เก้าคนครับแต่ตอนนี้มีโควต้าสี่คนที่ได้ไปแต่ยังไม่รู้ว่าใครจะได้ไปบ้าง ไปต่อกันที่สนุกเกอร์ครับชิงหนึ่งเหรียญทองในรายการสิบห้าแดงประเภทชายเดี่ยวแข่งขันระบบสี่ในเจ็ดเฟรม
ซึ่งก็มีสองนักสอยคิวจอมเก๋าโคจรมาพบกันในรอบนี้
ระหว่างสุชาติสุขเลี่ยมฉายาเป่าโพสามต้น
จากนครพนมนะครับเจ้าของสองเหรียญทองแดงกีฬาแห่งชาติที่ตรังเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ดวลกับนพดลนพจรที่รู้จักกันในชื่อของหนูดาวดึง
จากสุพรรณบุรีอดีตแชมป์สมัครเล่นโลกแชมป์เอเชียและแชมป์ประเทศไทยนะครับ
ชื่อชั้นของหนูดาวดึงนั้นเหนือกว่านะครับ
แต่ว่าเมื่อวานนี้เป่าโพสามต้นแทงเข้าเบรกสลับกับวางสนุกชนิดที่เรียกได้ว่าสั่งได้ดังใจนะครับ
ก่อนที่จะเอาชนะไปแบบขาดลอย สี่ต่อศูนย์ เฟรมครับ
ทำให้เปาโพสามต้นนักสอยคิวจากนครพนมคว้าเหรียญทองในกีฬาแห่งชาติได้เป็นครั้งแรกของเจ้าตัวนะครับ
ส่วนอีกหนึ่งกีฬาที่เมื่อวานนี้สนุกสนานเช่นกันก็คือเทเบิลเทนนิสนะคะ
แข่งขันวันสุดท้ายแล้วค่ะ เมื่อวานนี้ก็ชิงกันถึง สี่ เหรียญทอง ที่เห็นอยู่ก็คือรอบชิงหญิงเดี่ยวนะคะ
เป็นการพบกันของคู่ชิงปีที่แล้วด้วยค่ะ
สุธาสินีเสวตบุตรดีกรีแชมป์เก่าแล้วก็เหรียญทองซีเกมหญิงเดี่ยวของไทยในรอบ สามสิบสอง ปีในชุดดำนะคะ
พบกับอรวรรณพารนังรุ่นน้องทีมชาติไทย
เป็นคนนี้นะคะเป็นทีมชาติสี่เกมที่สิงคโปร์ค่ะ
อันนี้รุ่นพี่อย่างสุธาสินีถือว่ายังเหนือกว่ามากนะคะ
ทั้งเกมรุกและก็เกมรับเอาชนะไป สี่ต่อศูนย์ เกมเลยค่ะ สิบเอ็ด

คว้าเหรียญทองที่สามของตัวเองนะคะ

สำหรับการสร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดระนองเป็นบ้านเกิดด้วย
แล้วก็มองว่าจังหวัดเล็กก็สามารถพัฒนาด้านกีฬาได้ค่ะ

แล้วก็มีโค้ชคอยพัฒนา

ที่แบบเล่นกีฬาของตัวเองให้เต็มที่ค่ะ
ทระนอง ผอทุกคนนะคะ

ก็สามารถพัฒนาตัวเอง
แล้วก็สามารถสร้างชื่อเสียงให้กับละน้องได้
ส่วนประเภทชายเดี่ยวรอบชิงชนะเลิศ

คนนี้ก็เป็นทีมชาติไทยชุดซีเกมที่สิงคโปร์ค่ะ
เป็นตัวแทนจากราชบุรีนะคะลงสนามในเสื้อส้มค่ะ
พบกับสราวุธคชลนจากนครราชสีมานะคะ
แม้ว่านักตบลูกเด้งจากเมืองราชบุรีจะอายุน้อยกว่าค่ะ

ทำให้เอาชนะรุ่นพี่จากนครราชสีมาไปได้

มนะคะ สิบเอ็ดต่อเจ็ด สิบเอ็ดต่อสาม หนึ่งต่อแปด สิบเอ็ดต่อแปด นะคะ สี่ต่อสิบเอ็ด และ สิบเอ็ดต่อหนึ่ง ค่ะ คว้าเหรียญทองแรกของตัวเองในกีฬาแห่งชาติไปครองค่ะ

หรือที่เรารู้จักกันในกีฬาตีจับนี่แหละฮะ

ในประเภททีมหญิงนะครับรอบชิงชนะเลิศ
แชมป์เก่าหกสมัยติดอย่างนครศรีธรรมราชในชุดสีเหลือง

ซึ่งผลปรากฏว่าสาวนครศรีครับยังคงไร้เทียมทาน
เอาชนะไปได้ สี่สิบห้าต่อสามสิบสอง คะแนน
ซิลเหรียญทองไปครองตามคาดเป็นสมัยที่เจ็ดแล้วนะครับ
ส่วนรักบี้เจ็ดคนครับ
มีชิงสองเหรียญทองโดยทีมหญิงนครราชสีมา

ซึ่ง มาเทียบกันแล้วนะครับ
นครราชสีมาซึ่งเป็นแชมป์เก่าที่เทียบกับน่านเนี่ย

รูปร่างความคล่องแคล่วและแรงปะทะ

แล้วก็สุดท้ายนะครับเป็นนครราชสีมาที่เหนือกว่าทุกรูปแบบ
ไล่ปะทะจนหน้าเน้นน่วมไปเลย
ก่อนที่จะเป็นนครราชศรีมาครับ
ชนะไปอย่างขาดลอยด้วยคะแนน สามสิบแปด จุดต่อ เจ็ด จุดนะครับ
ป้องกันแชมป์ได้อีกหนึ่งสมัย

สำหรับรอบชิงชนะเลิศของผู้หญิงในรักบี้เจ็ดคนค่ะ

ที่เน้นผู้เล่นที่มีความคล่องตัวสูง

เน้นนักกีฬาที่มีรูปร่างหนา
อาศัยความแข็งแกร่งของร่างกาย
ก็เรียกได้ว่าทั้งสองทีมมีสไตล์การเล่นที่ค่อนข้างแตกต่างกันนะคะ
สำหรับนครปฐมและพิษณุโลกค่ะ
แต่เมื่อเริ่มเกมนะคะเป็นนครปฐมที่อาศัยความคล่องตัว
ถ่ายบอลไปมาวิ่งโยกหลบตลอดจนหลอกล่อหาช่องเข้าไปทำคะแนนเป็นว่าเล่น
แต่ว่าก็ไม่มีการปะทะหนักๆเหมือนทีมเหมือนรอบชิงชนะเลิศของทีมหญิงนะคะ
ก่อนที่จะชนะไปแบบสบายๆค่ะ สกอร์ สี่สิบสาม จุดต่อ สิบ จุดนะคะ
คว้าเหรียญทองไปครองค่ะ
ผ่านไปแล้วหนึ่งสัปดาห์เต็มๆนะคะสำหรับกีฬาแห่งชาติที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะครับ
ในแต่ละสนามแน่นอนว่านอกจากมีผู้เล่นแล้ว ก็จะต้องมีกองเชียร์ด้วยนะคะครับ
ซึ่งแต่ละคนก็เชียร์กันสนุกสนานค่ะ
ซึ่งทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวีวันนี้นะคะก็ได้รวบรวมความสนุกสนานรอบขอบสนาม
มาให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะคะติดตามจากรายงานเลยค่ะ
เริ่มกันที่การแข่งขันรักบี้เจ็ดคนทีมหญิงที่ชิงชัยกันท่ามกลางแดดจ้า
รอบชิงชนะเลิศสาวน่านที่พกพาเอาสาวน้อยวัยละอ่อนรุ่นมัธยม
ปะทะสาวเมืองย่าโมพลังเกินร้อยจากนครราชศรีมา
มาสู้กันแบบคนละรุ่นขนาดตัวคนละไซส์
แต่หัวใจน้องจากเมืองน่านช่างน่ายกย่องสู้สุดใจ
แม้จะเจ็บตัวร้าวถึงหัวใจแพ้ในรอบชิงชนะเลิศไปแบบขาดลอยก็ตาม
คราวหน้ามาใหม่นะ

อย่างน้อยวันนี้น้องก็ชนะใจพี่แล้วล่ะจ้า

ถึงแม้ว่าชื่อกีฬาจะซอฟต์เบา
แต่เมื่อเราได้เจอกับน้องน้ำเพชร
สนามกีฬาแห่งนี้ก็ร้อนแรงเป็นไฟ

ปักหลักปักใจอยู่ชมเกมทันที
ถึงแม้ทีมที่น้องเขาเชียร์

แต่ยืนยันน้องน้ำเพชร

จบเกมการแข่งขันกีฬาแห่งชาติ
หนุ่มเมืองปากน้ำโพได้ยินอย่ารอช้า
หาเวลาไปชมเกมการแข่งขันกันนะครับ
ปิดท้ายที่ความน่ารักของน้องก้าว
สาวจอมสวิงวูดบอลวัยเก้า

กับผู้สื่อข่าวกีฬาไทยรัฐทีวี
บอกเลยงานนี้น้องเขาไม่คุ้นเคย
เลยมีแอบบ่นเบาว่า
ก็เป็นลีลาน้องที่เขาแหม

ใช่น้องคนนี้แค่เก้าขวบเอง

นานๆไปอาจจะชินพูดเก่ง

ส่วนช่วงนี้ครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่